อุบลราชธานีส่งข้อความมาบอกก่อนเลย
ยิงสนั่นใจกลางเมืองค่ะ
ข่าวนี้คนอุบลรอดูนะครับ
แล้วคนทั้งประเทศก็รอดูเพราะอุกอาจจริง
จนที่เป็นที่มาของภาพข้างหลังเรา
อุบลเดือดดวนปืนสนั่นกราดยิงหน้าผับดับเจ็บเพียบ

แล้วมียิงในข้างในผับด้วยนะ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์บางช่วงก่อน
มันยิงกันหูดับตับไหม้จริง

นี่ บิ๊กซีในอุบลนะฮะ โห ยิงกันแบบโหด สงคราม
โลกนะครับ นี่คือ Saving Private Ryan นะครับพี่ โอ้โห ยังไม่หยุดนะครับ
เขาบอกว่าผมเกือบตายนะ
นี่อุบลราชธานีไม่ใช่เหตุการณ์ชายแดนนะ

ราชธานีคุณผู้ชมตรงนี้ถ้าใครไปบ่อยๆตลาดนิกรธานี
ตลาดนิกรธานีน่ะร้านจอดน่ะ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีเลยห้าทุ่มครึ่งได้เมื่อคืนนี้
คุณผู้ชมครับอุกอาจขนาดไหน
ชาวบ้านที่เขาไปกินข้าวในตลาดไลฟ์เหตุการณ์ครับแล้วเขานับไป
คนยิงยิงแบบไร้ทิศไร้ทางคุณผู้ชมนับคร่าวๆได้เจ็ดสิบกว่านัดครับ
บางจังหวะกระสุนเนี่ยฉลับมาโดนรถเขาด้วยนะที่เขานั่งหลบอยู่ตรงเนี้ย ครับ
ตาย ถ้าอยู่ในรถตายครับ ผู้ชายคนนี้วิ่งหนีกระสุนมาหลบท้ายรถครับ โอ้จริง

เขาเล่าบอกจังหวะนั้นเขาหันไปเห็นคนยิงนั้นเล็งมาทางเขาพอดี

นี่ขนาดคนถ่ายถ่ายอยู่ไกลแล้วนะ
อีกคลิปครับอีกคลิปอีกมุมถ่ายเอามาจากร้านเหล้า จะเห็นว่าคนในร้านนั่งหลบใต้โต๊ะเอาเก้าอี้มาบังป้องกันกระสุน ถ้ายิงมาจริงๆช่วยไม่ได้แล้วครับ
ในคลิปเนี่ยจะเห็นคนยิงนะครับยกปืนขึ้นรัวกระหน่ำยิงหลายสิบนัดคุณผู้ชมฟังอีกทีอะ
หลายสิบนัดเห็นประกายไฟแลบออกมาด้วยฮะ
โอ้โห คุณผู้ชมพันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์คงศักดิ์ครับท่านผู้กำกับการสภ.เมืองอุบลราชธานี
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว พบผู้บาดเจ็บนอนจมกองเลือดอยู่ที่ลานจอดรถ จักรยานยนต์สอง คน จมกองเลือดเลยนะ ครับตอนนี้ กู้ภัยรีบมาเลยนะครับ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บหลบไปในร้านข้าวต้มอีกสองคน
กู้ภัยนะครับนำตัวส่งโรงพยาบาลล่าสุด
นักข่าวของเราเช็คกับท่านภูมิกับเลย สรุปว่า
สายไปเหตุมา จากไหนนะ ครับแต่ว่ามีผู้ เสียชีวิตแล้วสองศพครับ
ส่วนคนอื่นนะโดนลูกหลง
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคนไหนกลับบ้านได้ก็ทยอยกลับบ้านไปแล้ว
นั่นแหละครับคุณผู้ชม ในที่เกิดเหตุครับพบปลอกกระสุนปืน
โอ้โหมันหามาจาก ไหนกันละปืนเนี่ย ปืนหลายขนาดเลย เก้ามิลลิเมตร นะครับนี่
อันนี้ไม่ค่อยแปลกเราก็เห็นในข่าว ครับ
กระสุนปืนกลไม่ทราบชนิด กระสุนปืนลูกซองตกกระจายเกลื่อนกว่าเจ็ดสิบนัดครับคุณผู้ชมฮะ
จากการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาเคลียร์ปัญหาส่วนตัวกันอีกแล้ว
พอบอกว่ามาเคลียร์ปัญหาส่วนตัวทีไรจบไม่สวยทุกที นะครับ
ตอนแรกไปเคลียร์กันในร้านเนื้อย่าง
แต่ตกลงกันไม่ได้ก็มายิงกันหน้าร้านเนื้อย่างนั่นแหละ
ล่าสุดตำรวจบอกว่าพอจะทราบตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ

แล้วก็จะติดตามตัวทั้งหมดมาสอบสวน
มาเร็วครับตำรวจฮะความคืบหน้าข่าวนี้
คนทั้งประเทศรอดูอยู่ยิงกันยังไงล่ะ
กลางเมืองอุบลรัชธานีเจ็ดสิบกว่านัด
คือตอนนี้เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกค่ะ
คนทั้งประเทศรอดูอยู่นะคะแล้วไปดูในทวิตเตอร์ล่าสุด
แล้วมีคนมาให้ข้อมูลเยอะมากเลย
ล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่ามีการสอบถามกู้ภัยในพื้นที่นะคะ
ตอนนี้ยืนยันแล้วว่าคนตายเนี่ยสองคน
หนึ่งในนั้นก็คือเป็นแกรปที่เขาไม่ได้รู้เรื่องเลย

ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้คนเจ็บเนี่ย
ล่าสุดตัวเลขมันไปอยู่ที่เจ็ดคนนะคะ

ส่วนเรื่องจำนวนผู้เสียชีวิตเดี๋ยวรอการยืนยันอีกทีนึงนะ
โอ้โหนี่กราดยิงอุบล
โอ้ย ตายแล้วคุณผู้ชม